อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวอเล็กบอลชายในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ผลงานยอดเยี่ยมอันดับห้าของเอเชียนะครับ
แข่งขันที่ไต้หวันแล้วคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนั้นก็สรุปมาให้เรียบร้อยนะครับ
ว่าผลงานในการต่อยอดของพวกเขากับการเดินทางกลุยทางเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนติดตามจากรายงานครับ
คนดูทั้งประเทศ เนี่ย อันเนี้ยได้ เขาดีใจกับมึง ขนาดนี้
นะ ทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้จบ ไม่ต้องคิ
พรุ่งนี้เริ่มใหม่ นายกท่านบอกแล้วเราเล่นด้วยสปิริตแค่นี้เราก็ได้ใจนะ ทุกคน นี่คือเกม วางมันลงไปข้างหลังเรา เราต้องเดินหน้า ไป กินพักผ่อนแล้วก็เตรียม
ผลงานการคว้าอันดับที่ ห้า จากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ของทีมวอเล็กบอลชายชุดอายุไม่เกินยี่สิบปี
แสดงถึงศักยภาพของนักตบหนุ่มชุดนี้ว่าสามารถต่อกรกับทีมในระดับเอเชีย
หลายๆทีมได้ ตลอดทัวร์นาเมนต์แม้ตบหนุ่มไทยจะพลาดท่า
แพ้ทีมชั้นนำอย่างญี่ปุ่น จีน ก่อนจะตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย
การแพ้เกาหลีใต้แต่เวทีนี้ก็คือเวทีนานาชาติของหลายหลายคน
พวกเขาจึงได้เรียนรู้ความพ่ายแพ้
นำจุดบกพร่องไปปรับปรุงในอนาคต
ก่อนที่จะก้าวมาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว
ได้อันดับหนึ่งเลยก็ได้

เพื่อนพ้องแล้วก็ความสามัคคีครับ
ต่อยอดไปข้างหน้าก็อาจจะเป็น
เกี่ยวกับประสบการณ์เอาไปต่อยอด
ในการรับบอลแรกอย่างนี้ครับ

เจอแบบทีมใหญ่ก็รู้สึกว่าเขาแข็งมาก
ประสบการณ์พวกทีมใหญ่เขาดีครับ
เราก็ค้นคว้าหาประสบการณ์ไปเรื่อยครับ
เพื่อจะเอาต่อยอดในอนาคตครับ

วนาเมนต์ที่ผ่านไปนั้นจะทำให้นักตบหนุ่ม
เรียนรู้และประเมินความสามารถของทีม
และนำเอาจุดบกพร่องมาปรับแก้ในอนาคต
ผมเห็นทีมอื่นครับที่เราที่มันเก่งกว่าเราครับ
ทักษะเขาละเอียดกว่าเรา
เช่นญี่ปุ่นเกาหลีจีนพวกนี้ครับ

เรื่องบอลตีบอลรับบอลเสิร์ฟ

แล้วก็ได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
เพราะว่าสังเกตการซ้อมการอะไรของเขาด้วยครับ
จากนี้ถึงเวลาแล้วที่นักตบหนุ่มชุดนี้
จะได้มีโอกาสทดแทนรุ่นพี่

เพื่อเก็บประสบการณ์ให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อย
ซึ่งโค้ชยุ่นมนชัยสุภจิรกุล

เตรียมที่จะดันนักกีฬาบางส่วน

และค่อยพัฒนาทักษะขึ้นไป

จากที่สองรายการที่มาเล่นนะฮะก็

เรามีความสูงเพียงตอนนี้ขาดประสบการณ์

ฝึกซ้อมและการพัฒนาที่ต่อเนื่อง

ที่ทำให้นักตบหนุ่มในทีมชุดนี้
ก้าวขึ้นมาสู่อนาคตอันใกล้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน